สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับแม่

ตื่นแบบนี้ดูน้องแมวว่าอาการแบบนี้เขาเรียกว่าตื่น
หรือสงหลงเสงเหลงเชิญชมได้เลยครับ
ออกไปข้างนอกอากาศก็มีปัญหา
หมอกควันก็เยอะกลับเข้ามาก็ร้อนตัว
งานนี้ขอเอาน้ำราดศีรษะซะหน่อยร้อนร้อน

โอ้โห คิดได้อย่างไรเนาะเจ้าเหมียวหัวร้อน
ครีมสีดำที่ทาศีรษะครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้งโซนนี้ครับ
เขาเรียกว่าการแว็กศีรษะ
ทาเสร็จแล้วนะครับก็รอสักครู่ล่ะครับ

ศีรษะจะเกลี้ยงเก่าใสปิ๊งแบบนี้ล่ะครับ
แต่งขนแล้วเรามาประชันลูกๆกันนะครับ
นี่คือน้องหมาที่รอการตัดขน
บางตัวตัดแล้วนะครับขนสวยงามปลูกปุ๋ยมาก
แต่ละตัวก็น่ารัก สดใสตั้งแต่เช้าเลยครับ
น้องหมามีความสุขจริง

หัวอกคุณครูต้องการให้ลูกศิษย์ผ่านการโชว์ทุกขั้นตอน
อ้าวคุณครูก็เลยเป็นต้นแบบอยู่ข้างล่างล่ะครับ
เอายอดตัวเอายกแขนเอาหมุน
ปรบมือยกนิ้วกระพือปีกหน่อย
แม่คุณครูน่ารักทุ่มเทเต็มที่
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ รู้แล้วครับว่าต้นแบบของ
เรียนที่โด่งดังมาได้ก็เพราะคุณครูนี่แหละครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ สีสันข่าวเช้าตรู่นะครับ เช้าตรู่แบบนี้ขอให้มีความสุขนะครับ หมดเวลาแล้วครับกับทิศเป้นะครับวัน